คุณผู้ชมคะเล่าพอได้เข้าปากแล้วเนี่ยเปลี่ยนคนเป็นคนละคนกันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือหลานชายกับคุณป้า
หลานเนี่ยก็ไปดื่มเหล้าจนเมาไม้อะค่ะสุดท้ายมาคว้าอีโต้ฟันป้า
จนเสียชีวิตคาห้องนอนที่บ้านนะคะ
และแถมตอนจับตัวได้เนี่ยยังบอกกับตำรวจคือปฏิเสธตำรวจอีกนะว่าไม่ได้ทำ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาที่บ้านในตำบลท้ายดง

พอตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปถึงที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
ไปพร้อมกับทีมแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ไปเจอศพของนางหมู่แก่นไทยหรือว่าป้าอ๋องอายุหกสิบสองปี
อ๋องเนี่ยเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะคะ
สภาพคือมีบาดแผลถูกมีดฟันที่หน้าผาก
เป็นแผลชะกันยาวสัก ห้าถึงหก เซนติเมตร

ส่วนนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ประตู
ประตูเนี่ยโดนมีดฟันจนประตูมันพังแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นพอเจ้าหน้าที่ไปถึง
ก็มีการส่งศพไปให้แพทย์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร

ส่วนนี้ค่ะตำรวจจับกลุ่มนายคนนี้ได้
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนายวัชรชัยชินอาจ
หรือว่าในแม็กซ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ในแม็กซ์เนี่ยเป็นหลานของป้าอ๋อง
แล้วก็ยึดมีดอิโต้ค่ะ ยาว สิบแปด นิ้ว ซึ่งมีดอิโต้นี้แหละที่ใช้ในการก่อเหตุ ส่วนผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้เสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ ก็คือนางทองวันจัน
เป็นญาติของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ป้าอ๋องไม่มีลูกไม่มีสามี
อยู่กับหลานในแม็กซ์นี่แหละสองคน
แล้วก่อนเกิดเหตุในแม็กซ์ก็ไปกินเหล้าเมาไม้
กับเพื่อนที่ตลาดสดอยู่ห่างจากบ้านสักประมาณร้อยเมตร

ซื้อเหล้ามาดื่มต่อที่แคร่หน้าบ้านนะคะ
จนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ในแม็กซ์เนี่ยก็ถือมีดอิโต้ออกมาจากบ้านนะ
แล้วมาบอกกับญาติญาติว่าเนี่ยไปดูป้าอ๋อง

หลังจากนั้นเนี่ยนายแม็กซ์ก็เดินไปรับมีดอิโต้ที่อยู่ข้างบ้าน

ที่ตำรวจจะมาจับกลุ่มเอาไว้ได้นะคะ

วิ่งออกมา วิ่งบอกว่าผมฆ่าป้าอองแล้ว ไปดูไปดูสิ เขาไม่กล้าเข้าไปดูน้องๆ
เขาถือมีดอยู่อะ ก็เลยวิ่งไปบอกญาติกันให้โทรหา น้องสาวคนที่ตายค่ะ ว่า
มาดูพี่สาวหน่อยไอ้หลานชายมันอารวาส ประสาทมันขึ้นแล้วมันฟันป้าอ๋องไม่รู้ว่าตายหรือเป็นหรือตายให้มาดูกันหน่อย ก็เลยบอกให้ลูกชายโทรแจ้งตำรวจค่ะ ครับก็คือตอนหน้านั้นก่อนหน้านั้นได้ยินเสียงไหม
ก็เสียง เสียงมีดฟันอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ออกมาดู
เสียงมีดฟันอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือฟันประตูก่อนนะคะ

ซึ่งตำรวจก็ตั้งข้อหากับในแม็กซ์คนนี้
ฐานความผิดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ตอนจับในแม็กซ์ได้เนี่ยในแม็กซ์ยังปฏิเสธนะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวในแม็กซ์ไปสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ